ครับผม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์

มีข่าวดีเตรียมเสนอ

เพราะว่าแพ็คเก็ตนี้ครับทุกอย่างจุงใจให้ชาวนา

รัฐบาลหาตลาดรองรับไว้ให้ตามแผนการนะครับปฏิรูปภาคการเกษตร

นายสมคิตจตุศรีพิทักษ์นะครับรองนายกรัฐมนตรี

ปฏิรูปการเกษตรตามแผนการใช้ตลาดนำการผลิต
โดยลดพื้นที่การทำนาปังรอบสองรอบสามลงนะครับ
เพื่อปลูกพืชอื่นทดแทนเช่นข้าวโพดมันสัมปะหลัง
พืชใช้น้ำน้อยต่างโดยตั้งเป้าหมายที่สามล้านไล่นะครับ
ทั้งหมดนะครับมีการจูงใจหลัก
ประกอบด้วยการหาตลาดรองรับผลผลิตประกันราคาไม่ต่ำกว่าต้นทุน
และมีรายได้มากกว่าการทำนาปลัง
สนับสนุนปัจจัยการผลิตทั้งเมล็ดพันธุ์ปุ๋ยยาให้ฟรี
และแหล่งเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำ
ซึ่งแผนการดำเนินงานต้องมีความชัดเจนภายในวันที่ สิบห้า สิงหาคมนี้แน่นอนครับ
และเขาเตรียมเรื่องของข้าวโพดกับมันสับปะหลังเอาไว้นะครับผมก็ได้บอกเขาบอกว่า
แล้วว่าเขาจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่
บรรดาเอาท์เลสต่างๆเนี่ยที่จะสามารถรับซื้อไปได้เนี่ย
ก็จะพร้อมยินดีที่จะมาประชุมร่วมกัน
ขณะที่มาตรการยกระดับราคาสินค้าเกษตร
นายกฤษฎาบุญราชรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก็กล่าวว่า
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้ร่วมกับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์
เร่งเปิดลงทะเบียนโครงการสินเชื่อชะลอการขายข้าวเปลือกนาปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดทับหกสิบสอง
เพื่อเร่งจ่ายเงินให้ชาวนาเร็วขึ้น
โดยปีนี้จะเพิ่มเงินอุดหนุนผลผลิตจากเดิม
ไร่ละ หนึ่งพัน บาทเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาท
ไม่เกินสิบสองไร่ต่อคนนะครับ
ทั้งนี้เชื่อว่ามาตรการดังกล่าวจะช่วยยกระดับราคาข้าวขายข้าวขาว
ให้ได้ตันละ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ส่วนแผนการแก้ปัญหาราคายางพารา
จะมีการเพิ่มพื้นที่โค้นยางอายุเจ็ดปีขึ้นไป
จาก สี่แสนไร่ต่อปีเป็น หกแสนไร่ต่อปี
เพื่อรักษาระดับราคายางพาราไม่ให้ต่ำกว่า หกสิบ บาท
ต่อกิโลกรัมตามเป้าหมายครับ
ก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรชาวนาของเรา